เรียนถามรองวิชัยก่อนเลยว่าอย่างตอนนี้นักข่าวก็ยังเฝ้าดูอยู่นะคะ
ที่งมหาทองกันในแม่น้ำที่ว่านี้เนี่ย

ถ้าทิ้งก็ต้องเจอท้องนี่หนักนะ
น้ำแดงก็ ไม่ยังไงก็เอาละโยนไปน้ำเชี่ยวเต็มที่ก็ไม่เกินเม็ด น้ำเชี่ยว
ไปได้ไงของมีน้ำหนักถ้าใส่ถุงดิ
ยืนตรงนี้แล้วเฟี่ยงไปผมถามมึงเฟี่ยงไปประมาณสักกี่เมตร

ผมก็เอาถ่อไปปักแล้วผมก็งม

เราก็บอกมันอาจจะฟ้างเกินนั้นก็ได้ต่ำนั่นก็ได้นั่น
ก็เจอ ก็เจอเจ้าพญาด้วยก็ยังเจอ
ดังนั้นถ้ามันทำจริงถ้ามันบอกจุดตรงนี้
เขาตีวงตรงนั้นเดี๋ยวก็เจอเจอได้
คืออย่างนี้ค่ะคือที่ถามท่านแบบนี้คือว่า
ตกลงเขาจะทิ้งทองจริงไหมหรือ
ผมยังเชื่อว่าไม่ไม่ ทิ้งอาจจะไม่ทิ้งก็ได้ คือคือ ค่ะเชิญค่ะ
เพราะเขาป้นมาเขาอาจจะไปฝังไปเก็บหรือไปให้ญาติเก็บไว้
ใช้หลายคดีที่บอกเอาไปฝังแล้วก็ออกจากคุกก็มาใช้ก็เยอะแยะไป
อันนี้อาจจะไปฝากใครก็ได้ไปหมกไปซุกไปซ่อนก็ได้

ถ้าคนร้ายบอกที่ไหนเนี่ยเราต้องทำทุกสิ้นกระบวนการ
ถ้าไม่ทำเดี๋ยววันหลังเราหาทองไม่เจอ
เราก็มีจุดบกพร่องอันนี้ไงเขาบอกว่าทิ้งตรงนี้คุณทำไมไปงม ต่อ
ต้องทำต่อให้ตำรวจคิดว่าเฮ้ยคงไม่ทิ้งหรอกไม่ได้ยังไงก็ต้องง
ต้องทำเขาผู้ต้องหาบอกอะไรข้างหลังต้องไปทำตาม
ไปเช็คไปตรวจสอบไปสืบสวนให้ได้ข้อจริงเท็จจริง

คืออย่างนี้ค่ะที่ถามว่าจะทิ้งจริงหรือไม่ทิ้งจริง
คือมันจะโยงกลับไปที่ตกลงเราไม่แน่ใจ
ตกลงเขาลงมือด้วยมูลเหตุจูงใจอะไรกันแน่

เพราะคนก็ยังสงสัยว่าชิงทองใช้อาวุธขนาดนี้
แต่งตัวแบบนี้ต้องฆ่าคนขนาดนี้เลยหรือ
เอาจริงท่าน รองวิชัย ว่าไงคะผมเคยวิเคราะห์อยู่แล้วว่า
คดีนี้มันต้องการเป้าประสงค์คือทรัพย์อยู่แล้ว
ผมถามว่า เขาจะไปฆ่าคนใดคนหนึ่งในร้านทองเนี่ย
ผมถามว่าเขาต้องวางแผนยิงคนและไปปล้นทองเพื่อยิงคนนี้เหรอ

ผมถามถ้าผมจะยิงคนในร้านเนี่ย
ผมไปดัก หน้าห้างก็ได้ไปดักที่ไหนก็ได้ใช่

จูงใจมากมายที่ถึงจะฆ่าผู้หญิงคนนี้
ใช่ป่ะต้องเช่นเคยรักกันผู้หญิงมีชู้หรืออะไรต่าง
มันต้องหยามน้ำใจกันมากมันถึงทำอย่างนี้

ดังนั้นมูลเหตุหลักก็คือต้องการทองแน่นอน
หรือมีแต่ยังสืบไม่เจอยังไม่ถึงยังลึกไม่พอคะ
คงว่าไม่ไม่หรอกคงคงตัดประเด็น
ผมในความรู้สึกผมนะผมไม่ให้น้ำหนักเลยเรื่อง ชู้สาวผมว่าเอาเรื่องนี้
แต่ไปดูไปสอบประวัติว่าผู้อำนวยการคนนี้ ร้อนเงินขนาดไหนอย่างไร นะครับเพราะ
จะคิดว่าอำพลางได้ไหมคะคืออาจจะไม่ใช่ชู้สาวก็ได้
แต่อาจจะเป็นเราไม่รู้วิธีคิดเขานะคะ

แหมมันมันยากนะตามที่จะไปป้นทอง
ขั้นตอนในการวางแผนมันต้องมากนะ
มันไม่ใช่ทำกันง่ายๆอย่างนี้

จะมาอำพางไปฆ่าคน
ยิงคนยิงยามยิงคนที่อยู่ตรงนั้น
ยิงเจ้าของร้านแล้วไปอำพางเอาทองมา
เพื่อฆ่าคนคนเดียวเนี่ยผมว่าเป็นไม่ได้
ฉันขอถามเพิ่มเติมคือมันมันจำเป็นต้องหรือมันเป็นไปได้ไหมคะ
ที่อาจจะสภาพกดดันสภาพจิตใจ
หรือเรียนไม่แน่ใจสภาพจิตใจของเขาวิธีคิดของเขา
คือมันต้องตรวจสอบประวัติเรื่องของการรักษาทางสภาพจิตอะไรต่างนี้ไหมคะ
ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจแต่ผมมองนะ
ผมมองว่าเป้าประสงค์เขาเนี่ยเขาปล้นทอง
วันนั้นผมดูคลิปวิดีโอเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ย
เขาถือปืนเข้ามาเนี่ย เขามายิงคนที่หน้าเคาน์เตอร์นะ
เพราะคนที่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ยเหมือนกับเขาจะมาป้นทองเนี่ยมันบังอยู่
ยิง แล้วเสร็จแล้วอีกนัดหนึ่งที่ยิงพลาดไปโดนเด็กเนี่ยเขาจะยิงอีกคนหนึ่งนะที่หลบเข้าไป แล้วเขาก็ไปปล้นทอง
ถ้าวันนั้นคนนี้คนที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ไม่อยู่
ผมว่าวันนั้นเนี่ยไม่มีการยิงคน
อาจจะยิงผู้หญิงคนนั้นคนเดียวที่ ที่อาจจะขัดฝาง
หรืออาจจะเห็นอะไรตรงที่หน้าร้านทองคนเดียว
แต่อย่างอื่นเนี่ยผมว่าไม่ยิงเด็กไม่ยิงคนอื่น
แต่เรียนก็ฟังคนที่เชี่ยวชาญกว่ามานะคะ
คือจริงแล้วคนปล้นทองเนี่ยคือแค่ยิงปืนขึ้นฟ้า
หรือถือปืนมาให้เห็นแล้วใส่ชุดแบบนั้น

พฤติกรรมที่ปล้นทองมาก็เป็นอย่างนั้น

เผลอๆไม่ได้ยิงด้วยกระโดดขึ้นตู้ทองเอา

แต่คนนี้มันผิดสังเกตคือมันยิงคน ยิงคนที่ฝางก่อน แล้วก็ยิงคนที่จะหลบหนี นะครับ
ดังนั้นคนนี้หนึ่งใจ แสดงว่าใจเขาเหี้ยมโหด
สองเขามีการใช้อาวุธปืนเป็น มีการฝึกพอสมควร
ดังนั้นคนร้ายเนี่ยถ้าเกิดใจไม่ดี มีการใช้วุธปืนเป็นมีเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ย
มันจะทำให้ใจเขาเนี่ยกระทำความผิดได้ง่ายมากกว่าคนอื่น
อย่างเช่นน้องไม่มีปืนเนี่ยน้องจะคิดจะสู้ใครเนี่ยน้องก็ชั่งใจ
แต่ถ้าน้องมีปืนยิงปืนแม่นเนี่ยน้องไม่กลัวละ
มีเรื่องอะไรน้องก็จะจะทำ
ไอ้ตรงเนี้ย เป็นจุดที่อาญาวิทยาเขาบอกว่าทำให้ทำให้ใจคุณจะก่อเหตุได้ง่ายขึ้น
รองคะแต่ทีนี้เรื่องวุฒิเข้าใจที่ท่านบอกนะคะ
แต่ทีนี้ในแง่ของคนถ้าไม่ได้เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้หรือไม่เคยทำร้ายคน มาเลยเนี่ย
แล้วสมมุติว่านี่คือการก่อเหตุของเขาครั้งแรกนะคะด้วยการใช้ปืน
มันนิ่งไปป่ะคะสำหรับคนที่จะมาก่อเหตุชิงทองใช้ปืนยิงคน
แล้วก็รู้ด้วยซ้ำนั่นแหละดิฉันว่าคือวิถีกระสุนเขาต้องรู้ว่ามันอาจจะถึงชีวิต

ทำครั้งแรกเพื่อทองฆ่าคนได้เลยเหรอคะ?
อาจจะเป็นหนึ่งจุดหนึ่งอย่างเช่นว่ามูลเหตุในจุดหนึ่งอาจจะเก็บกดไว้ก็ได้
อย่างที่น้องพูดมันก็เป็นไปได้จุดหนึ่งเขาต้องการทองก็ได้
แต่เวลาเขาให้ทำเนี่ยใจคนเนี่ยมันถึงไง
ผมดูน้องการยิงเนี่ยผมรู้เลยการยิงเนี่ยเห็นไหมน้องก็ยิงเขายิงไม่ค่อยได้มองใคร
เขายิงไปแบบ ยื่นไปแต่เป็นคนกำลังฝึกเป็น
เพราะฝึกเป็นเนี่ยดูแขนตรงแขนตรงเล็งไปตรงไหนมันก็โดน
เห็นไหมน้องเวลายิงดูดูคลิปได้เลย
เขายื่นไปเนี่ยเขาไม่ได้ไปบอกอย่างนี้นะเขาแบบ

เขาจะทันคิดไหมคะว่าไอ้ตัวเก็บเสียงไอ้กระบอกเก็บเสียงที่ต่อตรงปลายปืนมาเนี่ย

คือถ้าสมมุติคนชิงทองจริง
แล้วคือไม่ได้คิดคือถ้าไม่ได้เป็นอย่างที่เขาบอกว่าเขาอยากโดนวิสามัน
เขาเบื่อชีวิตความตื่นเต้นต้องการเข้ามาในชีวิตเนี่ย
คือเขาจะใส่ไอ้ตัวเก็บเสียงทำไม
เพื่อให้มันเตะตาแล้วพาไปถึงตัวเขาได้ง่ายอะคะ
อย่างนี้น้องไอ้ไอ้ผมว่าตอนทำเนี่ยเขาไม่คิดหรอกว่า
ใส่กระบอกเสียงปืนแล้วเนี่ยจะสืบค้นหาเจอเขาง่าย
ผมมองว่าเขาใช้กระซิบคลิปบอกเสียงคลิปเก็บเสียงเนี่ย
เพื่อหนึ่งทำไม่ให้ปืนเสียงดัง
พอปืนไม่เสียงดังเนี่ยเขาสามารถจะปฏิบัติการได้ง่ายขึ้น
ถ้าเขาใช้ปืนเสียงดังเนี่ยคนจะแตกตื่นจะฮือเนี่ย

ดังนั้นเขาต้องทำไงที่ให้เงียบที่สุด ดังนั้นผมเขาใช้ตึงใช้ปืนเก็บเสียง
แต่เขาไม่คิดหรอกว่าปืนเก็บเสียงเนี่ยจะเป็นจุดที่จะทำให้เขาถูกจับได้
โอเคนักข่าวรายงานบอกว่าจุดเนี้ย ที่ตำรวจเอามา
ผมยังมองว่ามีจุดอื่นสำคัญกว่านะแต่ตำรวจเขาอาจจะยังไม่บอก
แล้วท่านบอกดิฉันได้ไหมคะอยากรู้เป็นความรู้

เจอที่ศพเจอที่อาจจะไปตรวจสอบที่ไหน

มูลเหตุของปืนปืนสามารถจะตรวจสอบได้

เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องก็บอกไอ้อันเนี้ยมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ให้เขาสังเกตว่า
ต้องไปหาว่ากระบอกปืนกระบอกเก็บเสียงเนี่ยได้จากไหนใครบ้างก็เป็นจุดหนึ่ง
แต่จุดสำคัญเนี่ยมันอาจจะมีมากกว่านั้น
แต่เพียงแต่ตำรวจเขายังไม่ได้บอกยังไม่ได้ให้ข้อมูลมากตรงนี้
ท่านรองวิชัยว่ามันแปลกไหมคะถ้าเขาชิงทองจริง
อย่างที่ท่านบอกดิฉันเข้าใจคือเขาอาจจะไม่ได้ทันคิดหรอก
เขาอาจจะต้องการแค่เก็บเสียงก็เลยใช้ไอ้ตัวเก็บเสียง
แต่ทีนี้พอก่อเหตุเสร็จรถไปคืนเจ้าของปืนไปคืนเจ้าของ

เขาต้องรู้สิคะว่าสิ่งเหล่านี้พาไปถึงตัวเขาทั้งหมด

คือคดีเนี้ยที่ผมบอกตั้งแต่แรก
ถ้าเป็นคดีนี้ไม่ ไม่ที่ประชาชนสนใจเนี่ย

เราต้องคิดว่าหนึ่งคนร้ายเนี่ย เขาสวมไอ้โม่ง
น้องถ้าไม่ได้เอกไม่ได้หลักฐานอื่นตัวนี้นะ
น้องไม่สามารถจะรู้เลยนะเป็นเขานะ
แม้แต่รู้ว่าเป็นเขาถ้าไม่ได้อยากสมประกอบ
ก็อาจจะเอาผิดเขาไม่ได้นะเพราะไม่เห็นหน้า
แต่ตอนนี้มันโชคดีเราได้หลักฐานอื่นที่บ่งชี้ไปว่าเขาเป็นคนทำไง ค่ะ
อย่างเช่นปืนอ้าวไปสอบสวนปืนพ่อบอกเนี่ยยืมปืนไป
เขาก็เป็นหลักฐานแล้วไปได้หัวกระสุนไปได้เครื่องเก็บเสียงอย่างที่พูด ค่ะ
ไปได้รถฟีโน่ทุกอย่างเนี่ยเป็นหลักฐานหมด
แม้แต่ไม่ได้ทองก็สามารถจะขึ้นศาลและติดคุกได้
เพราะหลักฐานอื่นมัน ประกอบและเจือสมกันหมด
เหมือนพยานแวดล้อมน้องสมมติว่ามีคนฆ่าคนตายในซอยคนหนึ่ง

แต่ปรากฏที่ขณะคนร้ายวิ่งออกมาเนี่ยถือมีดอยู่เล่มหนึ่งเปื้อนเลือดอย่างเงี้ย
และต่อมาจับได้ไปเจอมีดเอาเลือดมาผสม
เขาก็รู้แล้วไอ้นี่คนฆ่าคนตาย
เขาเรียกว่าพยานแวดล้อมไม่จำเป็นต้องพยาน
วัตถุพยานที่เห็นไม่ต้อง
แสดงว่ารองวิชัยคิดว่าเขาคงมั่นใจ
การทั้งแบบปิดปิดซ่อนใส่ทุกอย่างคือ
แล้วไม่เห็นไหมเนี่ยน้อง สังเกตไหมว่าทำไมเขานุ่งเกงทหาร เขา

อีกอย่าง อ่า ไปอย่างหนึ่งไง ถูก
ตำรวจก็ต้องมุ่งให้นี่ทหารแน่ในเมืองลพบุรีแน่เห็นไหม อ๋อ

แต่เดี๋ยวเขา จะจะเรียกว่าเขาฉลาดหรือเรียกว่าเขาชะล่าใจคะ
ผมว่าก็ฉลาดด้วยแต่เขาคิดมาว่า
หนึ่งเขาใครคงไม่คิดว่าเป็นเขา

คนร้ายเนี่ยอาชญากรรมต่างๆเนี่ยต้องทิ้งร่องรอย
ร่องรอยต่างๆเนี่ยเขาเก็บได้หมด

กระสุนปืน ปลอกกระสุนปืน ค่ะ
กล้องวงจรปิดภาพถ่ายเสื้อผ้าหน้าผม

เขาสามารถจะสามารถจะพิสูจน์ได้เลยว่า